คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็ไปนั่งอยู่แถวรางรถไฟในพื้นที่แถวแถวดอนเมือง ค่ะ
พอขบวนรถไฟแล่นผ่านมาเนี่ยเธอก็ทิ้งตัวไปนอนเลยนะตามที่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
นอนพาดทับรางรถไฟนะครับรถไฟก็เลยทับนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปนะฮะ
เช้ามืดวันนี้ครับประมาณตีห้าครึ่งนะฮะตำรวจ พื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกรถไฟทับเสียชีวิตนะครับ
ก็เป็นพื้นที่รอยต่อเขตรอยต่อระหว่างท้องที่สอนอดอนเมืองกรุงเทพกับพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงจุดนะครับที่อยู่ตรงนี้เป็นขบวนรถไฟขบวนบรรทุกน้ำมันนะครับจอดอยู่ในพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานี
แล้วก็ห่างไปเกือบสองร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นพื้นที่เขตสอนอดอนเมืองนะฮะรอยต่อกันนิดเดียว
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่รางรถไฟเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะครับอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะฮะ
เสื้อกับกางเกงขาสั้นสีชมพูแล้วที่ข้อเท้าซ้ายเนี่ย ขาดนะครับขาซ้ายก็ขาดนะฮะ
ตรงเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถไฟชนคนเสียชีวิตก็มาตรวจสอบ
พบว่ารถไฟบรรทุกน้ำมันชนคนเสียชีวิตในเขตดอนเมืองนะ
แต่ว่ารถก็เลยไปจอดอีกสักสองร้อยเมตรมันก็เข้าเขตหลักหกปฐุมธานีแล้วนะฮะตรงนั้นนะครับ
คือผู้ที่อยู่บนหัวรถจักรรถไฟคันนี้เนี่ยบอกว่าขณะขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ริมทางนะฮะพอรถไฟใกล้จะถึง
ทิ้งตัวลงนอนพาดรางรถไฟ คือเหมือนกับตั้งใจให้รถไฟทับแล้วเธอก็เสียชีวิต
ก็รถไฟ นี้เป็นรถไฟขนน้ำมันดิบ จากดอนเมืองจะไปทางรังสิต
แล้วพอรถไฟมาเขาก็นอนนอน

แนวตรงไปกับรถไฟอะให้เหมือนให้รถไฟ
เหมือนตั้งใจเหมือนกัน ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่

ยังไม่มีญาติติดต่อรับศพนะครับ
ท่านใดสงสัยว่าจะเป็นญาติของตัวเองก็ลองติดต่อได้นะฮะ
สอนอดอนเมืองหรือว่าจะเป็นตำรวจพื้นที่ปฐุมธานีก็ได้นะครับ